พาไปที่จังหวัดตรังเขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมหนึ่งเดียวในไทยจริง
กับการติดป้ายประกาศงานศพเป็นวัฒนธรรมโบราณที่ทำกันมาตั้งร้อยปีแล้วนะ
ติดป้ายเอาไว้เต็มไปหมด
คุณผู้ชมฮะที่บริเวณตรงนี้คือบ้านควนขันตำบลทัพเที่ยง
อำเภอเทศบาลนครตรังจังหวัดตรัง
มาส่องวัฒนธรรมและประเพณีโบราณในพื้นที่ที่เขาปฏิบัติกันมา
ร้อยปีแล้วนะกับการติดป้ายประกาศงานศพไว้สองข้างทางถนนแบบนี้
โดยปกตินะเอาจริงนะเราจะไม่ค่อยเห็นการติดป้ายงานศพสักเท่าไหร่
ซึ่งเราจะเห็นป้ายงานศพในกรณีที่เป็นคนใหญ่คนโตที่เขาต้องการจะเชิญแขกมาร่วมงานเยอะ
แต่วัดที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะครับ
หากเสียชีวิตไปแล้วเขาจะติดป้ายไวนิวประกาศยิ่งใหญ่

คือป้ายนั้นจะระบุรายละเอียดของผู้เสียชีวิตอย่างชัดเจน
ชื่อบุคคลที่เสียชีวิตชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตั้งศพอยู่ที่ไหน
กำหนดชาปนกิจศพเมื่อใด
รวมไปถึงติดรูปหน้าของผู้เสียชีวิตเอาไว้อย่างชัดเจน
แล้วติดทั่วเลยทั่วบริเวณหมู่บ้านนั้นเลย
เพื่อเป็นการกระจายข่าวให้คนในหมู่บ้านไง
นี่เราก็เลยไปลองสอบถามพระมหานุกูลนารโทนะครับ
เจ้าวาดวัดควนขันท่านก็บอกถึงเหตุผลที่ต้องทำ ป้ายไว นิวประกาศงานศพแบบนี้ก็ ส่วนมากเขา
เราก็เลยทราบถึงที่มา ว่าเป็นการ ระบุให้ครอบครัวหรือญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยที่จังหวัดตรังเมื่อทำเป็นแห่ง
สัญจรไปมาบนถนนตรงนี้ได้รับรู้เพื่อเอาข่าวสารเนี่ย
ไปแจ้งให้กับพี่น้องได้รับรู้อีกทีถึงกำหนดงานชาปนกิจศพ
โอ้โหเหมือนเป็นการบอกแบบปากต่อปากไง
คนสมัยก่อนเขาทำแบบนี้ในการขึ้นป้ายบอกหรือว่าไปติดเอาไว้ตามร้านกาแฟก็มีนะ
เพราะร้านกาแฟในสมัยก่อนเป็นการรวมกันไงเช้าน่ะสภากาแฟ
พอมานั่งพูดคุยกันเขาจะได้บอกข่าวสารซึ่งกันและกัน
แล้วเขาทำแบบนี้มานานแล้วก็ทำสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ